เขาเป็นแรงงานไทยจากจังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมครับเขาส่งคลิปที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นนี้
มาให้ภรรยาดูนะครับ
แม้ว่าตัวเขาจะถูกจับไปพร้อมกับลูกน้องคนงาน
แต่ก็มีคนงานบางส่วนที่หนีออกมาได้ ค่ะ

ยังมีความหวังที่จะตามหาสันติ

นั่นคือคลิปนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่สันติบุญพร้อมอายุ สามสิบห้า ปี แรงงานไทยใน
ก็คลิปที่สันติบุญพร้อมใหญ่๓๕ปี
สันตินี่ไปทำงานอิสราเอลแล้วหกปีแล้ว หกปีแล้วความรู้ทางด้านการเกษตรที่ซึมซับที่เรียนรู้มาจากทางอิสราเอลเนี่ย ถ้ากลับมานะผมบอกเลยนะผมเคยไปทำสกู๊ปแบบนี้ คือกลับมาเนี่ยจะสามารถตั้งตั้งตัวได้เลย นะครับสามารถเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรมาปรับใช้กับในบ้านเราได้ แล้วสิบแปดตุลาคโอ้ โอ้ค่ะ ครับอืมมนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ไหม อีกเจ็ดวันคุณผู้ชมอีกเจ็ดวันจริงๆจะเป็นกำหนดกลับ จะเป็นกำหนดกลับมาอยู่กับครอบสิบเอ็ด ใช่ อ้าวเห รอ โอ๊ย
แล้ว แล้วครั้งนี้วางแผนบอกไม่ไปแล้วจะเอาความรู้ที่ได้ จากเทคโนโลยีทางการเกษตรของอิสราเอลนี่แหละ โอ้โฮ เออ คือกะว่าจะกลับมาอยู่ไทยถาวรแล้ว ใช่ ใช่นี่แหละครับแต่มาเกิดเหตุรุนแรงที่อิสราเอลเสียก่อนคุณกัญญาพัฒน์ครับ มันเป็นสัญญาณที่ยังมีความหวัง นะเพราะว่าเขาปล่อยตัวมาปล่อยตัวมา เดี๋ยวเขาอาจจะปล่อยคุณสันติกับลูกน้องอีกคนหนึ่งก็ได้ เราส่งกำลังใจขอให้เป็นอย่างนั้นครับขอให้เป็น อย่างนั้นครับ อืม ครับ อืม ครับ ค่ะ